เจ้าบุรี สิงห์ สยาม
ทรงครองราช ราชสุข ทุกเขตคาม
พระเมต เจ้าบุรี ศรี สยาม
ทรงครองราช ราชสุข ทุกเขตคาม พระเม ทันทวง
ทีโรคร้ายหาย ได้ทัน พระแม่ ครับต้อง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่
ร่วมการแถลงข่าวสำหรับงานศิริราช หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีใน

เห็นว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่า
งานแถลงข่าวนี้เราเริ่มต้นด้วยศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการย้อนยุคไป
นะครับขณะเดียวกันท่านผู้อำนวยการ
ก็มาได้แนะนำให้ทราบถึง
ความทันสมัยของศิริราชนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าศิริราชเราเนี่ยนะครับเรานอกจากจะเอ่อเป็นโรงพยาบาล
ที่คอยดูแลประชาชนแล้ว
นะครับเราไม่เราไม่หยุดนิ่งฮะนะครับพยายามที่จะพัฒนาการให้ การรักษาพยาบาลฮะโดยที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆขึ้นมานะครับ
โดยที่มุ่งเน้นให้การรักษาพยาบาลของศิริราชนั้น
เป็นการรักษาพยาบาลที่ตอบโจทย์
นะครับแล้วก็รักษาคนไข้ได้ดีที่สุดนะครับ
แต่ขณะเดียวกันฮะสิ่งหนึ่งที่ศิริราชเรา
ซึ่งศิลปวัฒนธรรมนะครับ

แต่ศิริราชเราเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ
ที่พยายามที่จะนำทั้งสองสิ่งนั้นมาให้อยู่คู่กัน

สำหรับการเทศน์มหาชาตินะครับ
ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยมาตั้งแต่โบราณฮะนะครับ
ดูแล้วเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่ามันล้าสมัย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการพัฒนาเพื่อทำให้การเทศน์มหาชาตินั้นดูทันสมัยมากขึ้น
คนที่มารับฟังนะครับ ก็จะได้คติสอนใจนะครับ

โดยที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตด้วยนะครับ
โดยที่ถือว่าการเทศน์มหาชาตินั้นเหมือนเป็นคัมภีร์เล่มใหญ่ครับ
ที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยมีทางออกนะครับในทุกๆยุคทุกสมัย
ไม่เฉพาะในเวลาที่เราสงบนะครับ
แต่เวลาที่เรามีวิกฤตนั้นเนี่ยการที่เราเข้าน้อมนำเอาเอ่อพระพุทธศาสนาเข้ามาช่วยนะครับ
ก็ทำให้ประเทศเราพ้นวิกฤตไปได้นะครับ
เรื่องของการเทศมหาชาตินั้นเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรครับ
ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญทานบารมีด้วยการอบอ้อมอารี มีขันตินะครับ
มีความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ครับนะครับ
เป็นความเสียสละซึ่งเรียกว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีที่ทำได้ยากนะครับ
โดยที่พระองค์ก็มุ่งเน้นที่จะบรรลุเป็นพระโพธิสัตว์ครับ
แล้วก็จะเป็นการเป็นตัวอย่างส่งเสริมให้เอ่อพวกเราเนี่ยมีความเสียสละรู้จักการให้อภัยครับ
โดยที่การเทศน์มหาชาตินี้ก็เป็นศิลปวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมอันดีที่ควรค่าแก่การสืบสานดำรงไว้นะครับ
เพื่อทำให้ประชาชนคนไทยครับมีเรียกว่าเป็นเอ่อเพิ่มพูนสติปัญญานะครับ
โดยที่นอกจากจะทำให้เกิดปัญญาของคนในชาติแล้วเนี่ยยังส่งเสริมเรื่องของการสมานฉันท์ของคนในชาติด้วยนะครับ
ช่วยสร้างสังคมอันดีของไทยครับ แล้วก็เขามีการบอกว่าการที่เรามารับฟังนะครับ
เทศมหาชาติให้ครบทั้ง สิบสาม กันนั้นนะครับ สามารถนำไปใช้ได้ในการดำเนินชีวิตครับ
แล้วก็จะได้ผลดีทั้งในภพนี้และภพหน้าด้วยนะครับ
สำหรับงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์ครับ
นอกจากจะมีการมีขบวนแห่ตอนเช้าแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเทศน์มหาชาติตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนบ่ายเลยนะครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หอประชุมราชแพทยาลัยครับ โดยที่งานนี้นะครับได้รับความเมตตานะครับจากพระเถรานุเถระในการจัดงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระราชธรรมเววาทีนะครับ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับ พระเทพวิสุทธิดิลกนะครับ จากวัดสามพระยาครับ
แล้วก็ในส่วนของฆราวาสครับก็ยังได้รับเกียรติจากท่านอำพลเสนานรงค์นะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยท่านอานันต์ปัญญารชุอานันต์ปัญญารชุนนะครับให้ความกรุณาเป็นที่ปรึกษาครับโดยที่มีท่านคณบดีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับแล้วก็มีท่านผู้บัญชาการทหารเรือครับเป็นรองประธานฝ่ายฆราวาสครับ

แล้วก็ยังได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางนักแสดงนะครับคุณตั๊กนะครับ แล้วก็ทาง หลายๆท่านนะครับทั้ง กรมศิลปากรนะครับโรงเรียนชิโนรสนะครับหลายๆท่านเนี่ยมานะครับโดยที่หลายๆท่านบอกว่าถ้าเป็นงานของศิริราชแล้วยินดีที่จะมาช่วยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของการเทียบแห่งชาติครั้งนี้ครับเราจะมีริ้วขบวนครับ

สนับสนุนสถานที่นะครับ มาด้วยนะครับสำหรับริ้วขบวนฮะ
หลายๆที่นะครับก็มารับเป็นเจ้าภาพครับ
ก็รับรองได้เลยฮะว่าจะจัดกันมาอย่างเต็มนะครับ
จัดเต็มนะครับเพื่อให้สมพระเกียรตินะครับ
โดยที่ริ้วขบวนเนี่ยนะครับจะมีการแสดงกลองนะครับ
กรองชัยนะครับที่เป็นตัวอย่างจากการเปิดงานแถลงข่าวเมื่อกี้นี้นะครับ
โดยคุณตั๊กนภัสสรมิตรเอม และนักแสดงจากกรมศิลปากรครับ
ก็จะบอกว่าที่ตรงเริ่มขบวนนั้นจะมีเพียงสามกลอง
แต่ว่าทั้งสามกลองครับจะมารวมกับกลองที่เตรียมเอาไว้ที่ศิริราชนะครับ
อีกเจ็ดกลองครับรวมเป็นกลองนะครับ
ที่สิบนะครับ ถวายเป็นราชสดุดีนะครับ
วิทยาลัยฮะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีครับเมื่อจบแล
ครับท่านคณบดีแล้วก็ท่านผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้แทนนะครับ จะร่วมตีกลองเพื่อ
ท่าน้ำศิริราชครับเลี้ยวขวาเข้าประตูแปดและสิ้นสุดที่หอประชุมราชแพทยาลัยนะครับ
ซึ่งนี้ถือว่าเป็นความพิเศษครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ
ก็คือความอนุเคราะห์ ความร่วมมือนะครับ ด้วยจิตใจที่เป็นกุศล